แล้วก็มีราคาตั้งต้นในการประมูลที่สูงที่สุดในโลกด้วย
ซึ่งสิ้นสุดการประมูลในเวลา สิบนาฬิกาห้านาทีของวันนี้
นายถากรตันทศิษย์เลขาธิการคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์
และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือกสทช เปิดเผยว่าที่ประชุม
คณะกรรมการกิจการโทรคมนาคมหรือกทคได้มีมติ
ด้านนายแพทย์ประวิทย์ ลี่สถาพรวงศา กรรมการกสทชก็เปิดเผยนะคะ
ว่าการประมูลครั้งนี้ถือเป็นการประมูลที่ใช้เวลาเคาะราคาเร็วที่สุดในโลก
ผลมาจากราคาตั้งต้นประมูลที่สูงที่สุดในโลกเช่นกัน
การประมูลเดือนธันวาที่ผ่านมาเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่าราคาคลื่นเก้าร้อยของไทยเนี่ย
และที่ผ่านมาประเทศอื่นที่ประมูลราคาแพงเนี่ยเขาจะตั้งราคาตั้งต้นต่ำแล้วเขาไล่เคาะกันไป
เหมือนคราวที่แล้วเราตั้งต้นที่ หมื่นหกพัน แล้วก็ไล่เคาะมา เจ็ดหมื่นห้าพัน
แล้วกำหนดราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน เนี่ยต้องถือเป็นราคาตั้งต้นที่สูงที่สุดในโลกอยู่แล้ว

เป็นการเคาะที่สั้นที่สุดเท่าที่จะเกิดขึ้นได้ในโลกนี้นะครับ
ด้านนายสมชัยเลิศสุทธิวงศ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร
เตรียมชำระเงินประมูลงวดแรกภายในเดือนหน้า
ก่อนสิ้นสุดมาตรการเยียวยาคุ้มครองซิมดับ

โดยเงินประมูลงวดแรกที่ต้องชำระอยู่ที่ แปดพันสี่สิบ ล้านบาท
พร้อมหลักทรัพย์ค้ำประกันจำนวน เจ็ดหมื่นสองพันสามร้อยสี่สิบหก ล้านบาท
จากนั้นกศธชก็จะออกใบอนุญาต
ให้ใช้คลื่นความถี่ได้ภายในสองวันนับจากวันที่นำเงินมาชำระค่ะ